มันเกิดจากว่าพ่อเสียชีวิต ตอนพ่อยังมีชีวิตอยู่ ก็ยังสบประมาทเรากันนะว่าโอ้ย น่าสงสารหมอเขาเนอะมีลูกแบบนี้
แต่เชื่อไหมวันที่พ่อผมตายลงอะมันเหมือนเราเป็นความหวังของคนทั้งหมู่บ้านเนี่ย
เดี๋ยวถึงคิวแล้วเดี๋ยวหนูโทรตามนะคะ ถ่ายสำเนาบัตรมาด้วยนะ
สวัสดีครับ ผมนายสุภเลิกชาญเชิดศักดิ์หรือที่คนเขาเรียกกันว่า หมอเสือ หมอขี้เมา นักบุญคนบาป หมอเด็กแนว คุมอาหาร
ตามสั่งเดือนหนึ่งเจอกัน

ไม่
ฉันสวยไม่มากแต่ท่ายากฉันเยอะ
ลุกคือไงอะคนมองเกเร เฮ้ยมึงบอกเป็นหมอยา มึงอะพ่อค้ายาชัด
อันนี้คือสิ่งที่คนมองเห็น ถ้าแบบว่าไม่ได้มารู้จักเราหรือสัมผัสเราจริงๆ
โตมานะในตระกูลหมอ พื้นบ้านหมอแผนโบราณ

สิ่งที่ผมได้เรียนมาผมถูกเรียนมาแบบนั้น
ด้วยการสืบทอดต่อกันมา
แต่คนรุ่นก่อนหน้าผมไปเรียนกันมาอย่างดุเดือด
ของเราคือในเชิงอะไรไม่มีทฤษฎีออกมาสวยหรูเราปฏิบัติเลย
คำง่ายๆเลยแพทย์แผนไทยต้องใช้คำว่าแผนไทยเลยนะ
จะเรียกว่าโบราณ ผมก็ไม่ขอเรียกตัวเองว่าโบราณ ผมว่าไม่ใช่
ยาแก้ลมแน่นจุกเสียด
เห็นตากล้องเขาบอกมีอาการเขามีอาการ
ก็จัดให้

มันเป็นธรรมดาครับอันนี้จะพูดให้ฟังเลยนะ

ถ้าคนมันจะด่ามันก็ด่า

ตอนพ่อยังมีชีวิตอยู่

โอ้ย น่าสงสารหมอเขาเนอะ

แต่เชื่อไหมวันที่พ่อผมตายลงอะ
มันเหมือนเราเป็นความหวังของคนทั้งหมู่บ้านอะ

เป็นแสงสุดท้ายที่จะพากูออกไปปลายอุโมงค์

ผมไม่มานั่งอะไรอยู่แล้ว

เรามัวแต่หันหลังกลับมามอง

ถ้าในโบราณเขาเรียกคัมภีร์อาถรรศาสตร์
ธรรมชาติมนุษย์มีเกิดแก่เจ็บตาย

เฮ้ยมึงเกิดไม่ได้ก็ต้องทำให้เกิดได้

กูหาทางชะลอความแก่

ข้อต่อร่างกายกระดูกต่างๆ
สุดท้ายเรียนรู้เรื่องการผดุงครรภ์
แขนงนี้ถึงจะเรียกประกอบตัวเองว่าเป็นหมอ

การปรุงยาเกิดจากการ
อาศัยการสังเกตทางอายุรกรรม

การสังเกตจากสีผิวและใบหน้า

สังเกตจากการพูดและสอบถาม

ก็ต้องค้นหาสิ่งที่ดีที่สุด
เพื่อที่จะต้องเอาชีวิตตัวเองให้อยู่รอดไว้

มาค้นเจอเรา ยาไปเป็นไงบ้าง หูยังอื้อเหมือนเดิมนะ นี่ครับ รับยาได้เลย ก็ยังเหมือนเดิมครับยังอื้อเหมือนเดิม ใช่ครับ

แล้วทำให้มันกลับมาเป็นไก่มีขนมีชีวิต

ต้องทำเล็บตีนเล็บนั้นอะให้แม่งกลายเป็นไก่มีชีวิตอะ
แต่มาคาดหวังเอาที่กูว่ากูต้องฟื้นกลับมา
ท้อ แบบนี้ท้อแล้วคิดง่ายๆเดือนหนึ่งสี่ร้อยชีวิต
ความแก่งกล้าของชีวิตไปแล้ว
คือบวมเหนื่อยแล้วก็ปวดหลัง

ก่อนที่จะตัดสินใจพามาเขา

ตอนนั้นรู้แล้วว่ามีหมอเสือ
แต่ตอนนั้นน้องเขายังอยู่ในโรงพยาบาลเอามาไม่ได้

ประมาณน่าจะสี่สี่ห้าเดือนได้ค่ะ
อาการบวมลดลง ไม่เหนื่อยไม่ปวดหลัง
ตอนนี้ก็อาการเหมือนปกติเลย เหมือนเด็กเล่นทั่วไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่มันไม่ไกลมันไปไม่ได้ทั้งที่มันโคตรเจ๋งเลย
เพราะ ปิดโอกาส กันและกัน เอง แค่นั้นเอง
ไม่ต้องเอาเรื่องของกำลังการเงินนะ
เอาแค่ว่าไม่ปิดกั้น คุณเป็นหน่วยงานของ ความรู้ก็ดี
หน่วยงานที่มาดูแลเรื่องนี้ก็ดีแล้วผลักดัน
มาดูในที่นี้ไม่ใช่มาดูหาเรื่อง มาดูด้วยใจเป็นกลาง
มาดูด้วยความถูกต้องและไม่ได้เอาถูกใจ
นี่มันจะยิ่งใหญ่ต่อไป
อันนี้มุมมองเห็นมาแต่เด็กเลย เห็นมาประมาณเกือบ ยี่สิบห้า ปีแล้วหรือกัน

มองว่าเหมือนเดิม เพิ่มเติมน่าจะเละเทะ
มันสมองของคนโบราณฉลาดมากมันไม่ใช่คนปัจจุบันนี้ที่คิดค้นหลอดไฟ
แต่คนสมัยใหม่แค่ขยายมันขึ้นมา
ก็อย่างที่บอก มันเป็นการปิดกั้นโอกาสและการพัฒนา
เท่ากับว่ามันก็ยังคงอยู่ในรูปแบบเดิมอะที่เห็น ผ่านมาตรฐานเดิมๆ
และให้มองต่อไปจะเป็นยังไงใช่ไหมเหมือนเดิม
ถ้ายังไม่ แก้ไข หรือปรับปรุงความคิดและการพัฒนา
ยกตัวอย่างเช่นคุณมองแค่อายุแต่บางครั้งอายุไม่ได้มีประโยชน์
บางคนอาจใช้ความรู้ห้าสิบปีแต่ความรู้ที่มีมาห้าสิบปีนั้น
แม่งไม่ใช่เรื่องจริงและมีประโยชน์เลย

แต่ไม่ได้มองสิ่งหนึ่งปัญญาวุธหรือที่เขาบอกว่าปัญญาคืออาวุธ
พูดเลยคนไข้ห้าสิบหมอห้าสิบบวกกันเป็นหนึ่งร้อย
ไม่รู้ฉันทำหน้าที่ของฉันแล้ว คุณทำหน้าที่ตัวคุณ
แต่ถ้าหน้าที่ตัวคุณไม่ทำก็จะดุ จะบ่น
แต่ถ้าบ่นแล้วไม่มีการอะไรดีขึ้น
เราบอกเลิกกันเถอะ
ถ้าผมพูดคำนี้ออกไป คนไข้โคตรกลัวเลยนะ
ผมสร้างสถิติเป็นตำนานมามากเลยนะ
คุณอย่ามาเป็นสิ่งเสียหายในชื่อผมเถอะ
ยิ่งผลิตยาอยากให้มันอยู่ในยอดของคงที่ทุกเดือนหรือน้อยลง
แต่มึงเนี่ยเป็นภาระที่ทำให้กูต้องเพิ่มเข้าไปอีก
มึงสบายใจเหรอมึงต้องมาเสียเงินค่ายา

เคยนะครับเข้าด้านมืด
บางทีเคยหายตัวเกือบปี
ก็อยากให้โลกรู้ว่า ไม่มีกูแล้วมึงจะรู้สึก ประมาณนั้นเคยเป็นนะ
ตอนหายไปปีนึงถามสบายใจไหม

ที่ไม่ได้ขึ้นเวที นักมวยที่ไม่ได้ลงชก แต่มาได้สติกลับมาได้
เฮ้ย มึงกลืนน้ำลายตัวเองนะเว้ย มึงเคยพูดแล้ว มึงลั่นปากไว้แล้ว
แล้วก็พวกเพื่อนที่สนิทกันมาเตือนสติ มึงไม่ได้อยากเป็นหมอ

กลับมาทบทวนเลยเออเฮ้ยจริงว่ะกูพูดนี่ว่ะว่าเฮ้ย
วันสุดท้ายของลมหายใจสุดท้าย กูขอตรวจคนไข้แล้วกูตาย